หน้าจอทีวีข่าวนี้ต้องชมด้วยตาร่วมท้าพิสูจน์ฮะ

รับประกันงานนี้ของจริงเพราะพระสงฆ์
ลงมือจับมือถือถ่ายคลิปนี้

มันจะเป็นแรงเหวี่ยงแล้วก็เดินไปหรือเปล่า
แต่ใช่ถูกมันไม่น่าจะมีลมพัดได้
แล้วเวลาเหวี่ยงของชิงช้ามันไม่เหมือนกับเหวี่ยงแบบแบบ

แต่เหมือนกับคนเอาขาถีบพื้น
ขายันไหม เออเหมือนคนเอาขาถีบพื้นฮะคลิปนี้ไม่ยาวสักเท่าไหร่
ขนคอเริ่มลุกแล้วฮะเห็นชัดๆเลยไม่น่าจะมีใครด้วยและคลิปนี้มีการส่งต่อคันสะพัดเลยพร้อมกับข้อความ
วัดบางม่วงนนทบุรีช่วยกันโลชิงช้า

และพระสงฆ์บันทึกเหตุการณ์นี้ด้วยตัวเอง

เขาว่าขนาดนั้นนะฮะพระวัดบางม่วงท่านบอกไม่ใช่เลยนะ
ไม่ใช่วัดบางม่วงเลยโยมโยมคือคนที่โพสต์คนแรกอะ
โยมหาคนที่แอบอ้างมาด้วยนะเรื่องนี้อาจจะมีความผิด
อาจจะโดนฟ้องได้เหมือนกัน
ทีมข่าวไปพิสูจน์ว่าวัดบางม่วงเป็นไง มีไหมเออจริง
เออจริงคืออะไรฮะเออจริงไม่มีชิงช้าอ้าว
แล้วเมื่อกี้เอ่ยชื่อวัดบางม่วงแต่วัดบางม่วงจริงๆไม่มีชิงช้า
อ่า มีแต่รถกู้ภัยที่แต่ละวันแต่ละวันนำศพผู้เสียชีวิตจากสถานการณ์โควิด
เอามาช่วยเผาที่นี่แล้วเขาเผาทุกวันวันละแปดเก้าศพสิบ
ศพทำแบบนี้ด้วยจิตกุศลจริงเขาทำงานจริงฮะ
ท่านเจ้าอาวาสวัดบางม่วงพระบุญเกิดท่านก็ยืนยันว่าไม่ได้นะ
นี่คือเรื่องเสียหายนะ อืม
บอกได้ไงว่าผีเฮียนวัดบางม่วงจังหวัดนนทบุรี
ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องขอให้ลบคลิปและออกมาขอโทษด้วย
คลิปเฉยไม่ได้นะลบคลิปไม่พอต้องออกมาขอโทษ
วัดบางม่วงด้วยนี่ถือเป็นการกล่าวหา
วัดบางม่วงทำแต่บุญทำแต่กุศลพระทุกรูปนะ

ซะมันเลอะเทอะนะวัดเราก็ไม่มีชิงช้าไม่มีอะไรหรอกไม่มีนะเออ ลบซะลบซะ ไม่มีชิงช้าแสดงว่าไอ้มุมภาพนั้นไม่มีที่วัดนี้แน่นอน เออ ไม่มีเลย เป็นวัดอื่นเลย หรือเป็นสถานที่อื่นแต่มาเอ่ยชื่อวัดบางม่วง
นทบุรี ซึ่งข้อเท็จจริงนั้นผิดโดยประการทั้งปวงจริงๆ นะฮะแต่ดูภาพนี้แล้วขนลุกแต่ดูไปไปมาโอเมกแน่นอนอะเข้าใจ ว่าแบบนั้นนะฮะ เออครับ ค่ะ